การตีหม้อของคนโคราชเริ่มด้วยการเตรียมดินเชื้อโดยนำดินเชื้อซึ่งลักษณะเหลวแบบโคลนผสมกับแกลบ
แล้วนำไปตากแดดจนแห้ง ก่อนนำไปเผา
แล้วนำมาตำด้วยครกกระเดื่อง ร่อนด้วยตะแกรง
แล้วจึงนำไปคลุกกับดินเหนียว เหยียบให้เป็นเนื้อเดียวกัน
และเตรียมขึ้นรูปด้วยการคลึงเป็นแท่งทรงกระบอก
แล้วจกเบ้าซึ่งเป็นภาษาพื้นถิ่นโคราชหมายถึง
การควักตรงกลางก้อนให้เป็นโพรงจนทะลุถึงก้น แล้วตีขึ้นรูปทรงกระบอก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน